การเมืองของสหรัฐก็มีเรื่องร้อนแรงเกิดขึ้นอีกแล้วนะครับ
ล่าสุดโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐได้ออกโทรทัศน์
ชี้แจงข้อดีของการสร้างกำแพงเพื่อกั้นพรมแดนกับเม็กซิโกนะครับ
ขณะที่พักฝ่ายค้านก็ออกมาโจมตีผู้นำสหรัฐ
บอกว่านี่เป็นการจับประชาชนเป็นตัวประกัน
เจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ เมื่อคืนนี้สถานีโทรทัศน์ในสหรัฐใช้เวลาช่วงหัวค่ำที่มีคนดูทีวีมากที่สุดเผยแพร่คำแถลงจากทำเนียบขาวของนายโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐ เป้าหมายหลักของการแถลงต่อชาวอเมริกันทั่วประเทศครั้งนี้คือการร้องขอให้ทุกคนสนับสนุนนโยบายสร้างกำแพงกั้นชายแดนระหว่างสหรัฐกับเม็กซิโก
โดยเขาพยายามโน้มน้าวว่าที่ผ่านมามีชาวอเมริกันจำนวนมาก
ถูกฆ่าอย่างเลือดเย็นจากผู้อพยพผิดกฎหมาย
อกจากนี้ยังมีปัญหายาเสพติด
ซึ่งส่วนใหญ่ทะลักเข้าสหรัฐผ่านทางชายแดนที่ไม่ได้รับการควบคุมที่ดีพอ
และถูกฆ่าในประกันเวียดนามทั้งหมด
ประธานาธิบดีทรัมป์ยืนยันว่าการสร้างกำแพงกั้นเม็กซิโก
เป็นเรื่องระหว่างความถูกกับความผิด
และเป็นเรื่องที่ต้องเลือกระหว่างความยุติธรรมกับความไม่ยุติธรรม
นโยบายสร้างกำแพงกั้นเม็กซิโก
เป็นนโยบายเรือทงของประธานาธิบดีทรัมป์มาตั้งแต่หาเสียง
และจนถึงตอนนี้ก็ยังมีความเห็นที่หลากหลายในหมู่คนอเมริกัน
เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย
แต่ในวันนี้นโยบายดังกล่าวร้อนแรงขึ้น
เพราะประธานาธิบดีทรัมป์ยืนยันว่า
ถึงเวลาแล้วที่งบประมาณการสร้างกำแพง
มูลค่า ห้าพันเจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ
หรือกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น ล้านบาท
ต้องถูกจัดสรรมาดำเนินการ
แต่กลับถูกปฏิเสธจากสภา

ฝ่ายค้านครองเสียงข้างมากในสภาล่าง
ทั้งหมดนี้ลุกลามต่องบประมาณอีกหลายส่วน
จนทำให้ในช่วงหลายวันก่อนหน้านี้

โดยทันทีที่ประธานาธิบดีทรัมป
แถลงขอให้ประชาชนหนุนสร้างกำแพง
พรรคเดโมแครตฝ่ายค้านก็แถลงโต้ทันที
โดยยืนยันว่านโยบายของประธานาธิบดีทรัมป์นั้น
แพงและไม่มีประสิทธิภาพ
ขณะเดียวกันประธานาธิบดีทรัมป์
ก็กำลังจับชาวอเมริกันเป็นตัวประกัน
เพียงเพราะสภาไม่ยอมให้สร้างกำแพง The fact is, the women and children at the border are not a security threat. They are a humanitarian challenge, a challenge that President
Policies have only deepened. And the fact is, President Trump must stop holding the American people hostage, must stop manufacturing a crisis, and must reopen the government. ตามแผนของประธานาธิบดีทรัมป์
งบประมาณกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น ล้านบาท
จะนำไปปรับปรุงหรือสร้างแนวกำแพงเหล็กใหม่

ซึ่งมีความยาวกว่า สามพัน กิโลเมตร
เพื่อป้องกันผู้อพยพผิดกฎหมาย

จำเป็นต้องมีมาตรการปกป้องแนวชายแดน
แต่มองว่าควรทุ่มให้กับเทคโนโลยี

ตามแนวทางของประธานาธิบดีทรัมป์

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน